ฝั่งก้าวไกลอย่างคุณพิธาลิ้ม เจริญรัตน์ ครับ
คุณผู้ชมก็ลงพื้นที่จังหวัดระยองไปให้กำลังใจ
ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเขตสามที่ระยอง
แต่ก็มีคนยื่นมาให้ ยื่นลอตเตอรี่มาให้ ค่ะ อา
ให้กับคุณพิธาสองชุดหนึ่งชุดสองใบสิบสองล้าน

อะไรอะ
ห้ากันยาคืออะไรนะ อ๋อ วันเกิด วันเกิดปีนี้จะครบ สี่สิบสาม ปี
แล้วสิบแปดสิงหาเนี่ย ไม่สิบแปดสิงหาวันเกิดคนข้างๆ เป็นเป็นวันที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเขาจัดงานเมื่อกี้นี่ไง
เอาใจลูกค้าไปอีก เอาเอาคุณพิธาก่อนคุณผู้ชมฮะ
เมื่อวานนี้ก็ ระหว่างที่คุณพิธากับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคเนี่ยพาคุณพงศธรหรือว่าคุณโยว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยองมาสมัครรับเลือกตั้งซ่อม
ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลจำนวนมากครับมาดักรออยู่แล้วก็มีคนมอบลอตเตอรี่สองใบ
รวมเป็นเงินรางวัลสิบสองล้านให้กับคุณพิธาห้าเจ็ดหกสามสี่สามนี่คุณพิธาก็ชูให้ดูกันอีกชัด
อีกครั้งหนึ่งชัดๆเลย เจ้าตัวบอกชอบนะชอบเลขท้ายสี่สาม ครับ
เพราะจะเท่ากับอายุในวันเกิดกันยายนนี้พอดี
แล้วก็บรรยากาศการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดระยอง
แทนที่ของสสนครชัยขุนนรงค์ที่ประกาศลาออกไปแล้ว ก็เมื่อวานจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมอำเภอแกลงครับ
คุณพิธาก็พาว่าที่ผู้สมัครเนี่ยมาสมัครตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย

ทีมงานก็ยินดีกันเป็นอย่างมากครับและมั่นใจว่าชาวระยอง
จะยังให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลเช่นเดิม
ส่วนบ้านใหญ่ระยองบ้านใหญ่ระยองอย่าง
คุณสาธิตปิตุเตชะรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก็บอกว่าวันนี้ครับสิบหกสิงหาคม
คณะกรรมการบริหารพักจะประชุมตัดสินว่าจะส่งใคร
ตอนนี้ยังยังตัดสินใจไม่ได้นะ
และมั่นใจว่าจะส่งผู้สมัครทันวันสุดท้าย
ก็คือ สิบเก้า สิงหาคมนี้วันเสาร์อย่างแน่นอนครับ